ดาบวิชัยได้ไหม ถ้าพูดถึงดาบวิชัยคุณผู้ชมนึกถึงอะไร
บางคนคลับคล้ายคลับ ว่า ใช่คนนี้ อ่าดอมถูก อ๋อ ปลูก ต้นไม้อา จะปลูกต้นไม้เยอะ ๆ
วันนี้ไม่มีท่านแล้วนะท่านเสียชีวิตแล้วนะครับ
โพสต์ข้อความไว้อะไรร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธ์หรือว่าเมื่อก่อนเขาเรียกกันมาดั้งเดิม
ดาบวิชัย ระบุว่า ขอไว้อะไรแด่พ่อดาบวิชัยคนบ้าปลูกต้นไม้
ที่พวกเรารู้จักกันดี ตลอดชีวิตได้ปลูกต้นไม้มากกว่า สาม ล้านต้น
และเป็นแรงบันดาลใจให้คนบ้าปลูกต้นไม้รุ่นต่อมาแม้จนวินาทีสุดท้าย
คุณผู้ชมปลูกต้นไม้ไปแล้วกี่ต้นครับ ครับมีการโพสต์ด้วยว่าลูกสาวของดาบวิชัย
บอกว่าพ่อเนี่ยนะครับให้บอกทุกคนว่าอย่าเศร้า ชีวิตมีอีอย่างให้เฮ็ดอีกหลาย
อย่าเศร้านะชีวิตยังมีชีวิตยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะประมาณนี้นะครับเหมือนเป็นคำสั่งเสียสุดท้าย นะครับ
จากนั้นดาบวิชัยท่านก็จากไปอย่างสงบอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายเกียรติพงศ์สุริยุทธ์นะครับลูกชายของดาบวิชัยเล่าบอกว่า พ่อเนี่ยครับ
ก็เป็นโรคประจำตัวแล้วนะนะครับไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ
คือป่วยหลายโรคเลยรุมร้าวท่านนะครับก็ไปมามามามาไปไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
พ่อก็จะให้เขาเนี่ยคือตัวลูกเนี่ยนำเมล็ดพันธุ์ต่างๆรวมถึงเมล็ดตาลติดรถไปด้วย
เพื่อจะได้ลงไปปลูกต้นไม้ตามเส้นทางกลับบ้าน ซึ่งหลังจากนี้เขาบอกว่า
จะสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อที่ทำเอาไว้ ดาบวิชัยคุณผู้ชมครับย้อนไปครับ
ถูกยกให้เป็นคนบ้าปลูกต้นไม้แห่งบ้านปรางกู่ศรีสะเกษ ซึ่งท่านเนี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ปลูกต้นไม้สายพันธุ์ต่างๆต้นยางมะค่าแต้ขี้เหล็กสะเดา อยู่ตามริมถนนสายหลักนะครับ
หรือตามหัวไร่ปลายนาของชาวบ้านคาดกันว่าประเมินกันว่าตลอดชีวิตของดาบวิชัย
ท่านปลูกต้นไม้ไปมากกว่าสามล้านต้นแล้ว เราถามกันอีกที พวกเราปลูกต้นไม้ไปแล้ว
กี่ต้นครับนะครับดาบวิชัยปลูกจนท่านไม่อยู่แล้ววันนี้ สามล้านต้นครับ ครับ